เรื่องของภัยแล้งกับถนนซุดเป็นเรื่องคู่กันเล่าให้ฟังก็คือถนนหลายจุดและที่มีถนนซุดเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
คราวนี้ไปดูที่ถนนสายเสนาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ถนนซุดตอนนี้รถก็ห้ามผ่านนะคะโดยเฉพาะรถบรรทุกที่บรรทุกของหนักค่ะ
ผู้สื่อข่าวไปสำรวจผลกระทบจากภัยแล้งที่เกิดขึ้นนะคะพบว่าถนนสายนี้ค่ะ
สุดหนักเลยถนนสายเสนาลาดบัวหลวงคันคลองชลประทานสายเก่า

ช่วงหมู่สิบตำบลสามตุ่มอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มีการซุดตัวของถนนกลางถนนเลยนะคะแบบนี้ค่ะ
ยาวหกสิบสามเมตรลึกลงไปสามเมตรกินพื้นที่จากกลางถนนไปจนถึงไหล่ทางประมาณหกเมตร

เนื่องจากความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างหนัก
รถเล็กยังคงพอผ่านได้แต่ว่ารถบรรทุกนี่ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ
ซึ่งถนนนี้ห่างออกไปประมาณสักสามร้อยเมตรเพิ่งมีการปรับปรุงซ่อมแซม
เพราะว่าซุดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่ายังมีการเคลื่อนตัวของไหลทาง
ทำให้มีโอกาสซุดอีกประมาณสัก สองสาม จุดยังคงต้องเฝ้าระวัง
อบตสามตุ่มเขาเลยติดป้ายเตือนรถเป็นระยะระยะนะคะ
ก็คือความยาวสักประมาณสองกิโลเมตรต้องเฝ้าระวังเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะไปแก้ไขปัญหานะคะ